สำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะณเดชน์แล้วก็ยายานั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพน่ารักกันไปแล้วใช่ไหมคะ
ปั่นจักรยานเที่ยววัดทำบุญนะคะตามกันไปทุกที่
ล่าสุดเนี่ยตามไปกองถ่ายด้วยเลยนั่นเองค่ะทริปบุญเมื่อสักครู่นะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นทริปหวานมากเลย
ถือว่าเป็นภาพสุดมุ้งมิ้งของณเดชน์นะคะในขณะปั่นจักรยานโดยมีสาวยายาซ้อนท้ายออกมาว่อนโซเชียล
โมเมนต์นี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับพร้อมกันนะฮะ
เห็นแล้วก็เอ่ยปากชมว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดเลยค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ช่วงนี้พี่แบร์ต้องตามไปให้กำลังใจที่กองละคร
บ่อยจนหลายคนอดแซวไม่ได้

คือช่วงนี้หนูทำงานหนักค่ะ

แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบมาให้กำลังใจ
ตอนแรกคืออยากจะไปไหว้พระ แล้วก็อยากไปที่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน

จริงหนูไม่ได้ซ้อนพี่ณเดชน์ตลอดเลยนะคะ
หนูว่ามีจักรยานของตัวเองแต่ว่ามันร้อนมากจนล้อหนูว่าแบน

ไม่ต้องไปอายุทยาไม่ต้องไปถึงอายุทยาหรอกค่ะ
เอ่ยปากผ่านสื่อว่าอุ๊ยปลื้มยายาสุดเลย

หนูรู้สึกว่าหนูเป็นวัยรุ่นขึ้นมาอีกยังไงก็ไม่รู้อะใช่

ไม่ได้อยู่ที่บ้านเราต้องทำงานไม่หยุดเลย คือหนูว่าเขาเป็น like a super girl คนหนึ่งเลยค่ะ นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทางยาย่านะคะ รวมไปถึงน้องลิซ่า ใช่ค่ะ